ดังนั้นในช่วงนี้นะฮะเราจะไปสอบถามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่ขอนแก่นล่าสุดนะฮะ
ทางจังหวัดและหน่วยงานก็อย่างที่เมื่อสักครู่เห็นนะครับ
การซ่อมการแก้ไข

แล้วก็เตรียมลดการระบายน้ำลงนั้นจะเป็นอย่างไร
เราสอบถามจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ
ผู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับเอาพื้นที่นี้ก่อนฮะ
ที่ตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองคลองส่งน้ำกิโลเมตรที่สิบสาม
ที่ถูกน้ำกัดซ่อเป็นโพรงการซ่อมการแซมนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ณขณะนี้เราสามารถควบคุมการกัดเซาะนะครับได้แล้ว
ไม่ให้ขยายวงออกไปต่ออีกนะครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เป็นช่องที่น้ำไหลออกไปตอนนี้
ก็ยังอยู่ในอยู่ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าเมตรเอ่อ
มากขึ้นกว่าเมื่อวานนิดหน่อยแค่นั้นเอง นะครับอืม ครับ
ดังนั้นต้องถือว่าเราประสบความสำเร็จในการที่ควบคุมไม่ให้มีการกัดซ้อ
ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกส่วนทำงานกันทั้งทั้งคืนนะครับเมื่อคืน
แล้วก็เราใช้ทรัพยากรในพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ

ท่านกำนันด้วยที่ได้ไปบอก
ไร่ยูคาลิปตัสนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนั้นเราก็ ตัดไม้ยูคาลิปตัสเขาเนี่ยมาปัก เป็นแนว นะครับ แล้วก็เอาบิ๊กแบ็กนะครับที่เรามีอยู่เนี่ย นะครับ ทิ้งลงไปเพื่อไม่ให้มีการกัดเซาะการขยายวงของแนว กัดเซาะออกไปอีกนะครับก็ครับอือฮึโอ้ อะ ฮะ ครับครับ
ขณะนี้เราควบคุมได้แล้ว แล้วก็ประเด็นที่สองครับ
เราพยายามควบคุมปริมาณน้ำนะครับฮัลโหล อ่าเราเราเราก็พยายามควบคุมปริมาณน้ำที่จะไหลเข้ามาเติมนะครับ ครับ ครับผม ได้ยินฮะ ค่ะ อืม
ที่ตรงจุดนี้นะครับ
ดังที่ท่านพิธีกรได้กลับเรียนแล้วว่าเมื่อคืนตอนสองทุ่ม
เราได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
โดยมีจังหวัดท้ายน้ำของเรามาร่วมประชุมด้วยนะครับ
แล้วก็ลดปริมาณน้ำลงเหลือการระบายน้ำของเขื่อน
อุบลรัฐเนี่ยจาก สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
เหลือการสี่สิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันทันทีนะครับ

ทันทีเลยแล้วก็วันที่บ่ายสามนะครับ
ก็ให้ลดลงเหลือ สามสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ถามว่าตัวเลข สามสิบแปด ล้านลูก อืมครับ
เขาจะรับน้ำแล้วน้ำไม่ล้นตลิ่งนะครับได้ วันละสามสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน อะฮะ อ๋อ ค่ะ
นี้คือเราบ่ายสามวันนี้เขื่อนอุบลรัฐจะปล่อยน้ำตั้งแต่
ไม่มีปริมาณน้ำล้นออกจากจากตลิ่งของลำน้ำพองนะครับตัวเลข
สามสิบแปดล้านจึงเป็นตัวเลขที่สำคัญมากนะครับครับ
แล้วถ้าเราก็จะมีการประเมินโดยใช้เครื่องซิมบูเลเตอร์
จำลองสถานการณ์ตลอดว่าถ้าน้ำเหนือเขื่อนไม่
มีการไหลมาเติมเข้าไปในเขื่อนมากมายเราก็พยายามจะลดลงไปให้มากกว่านี้อีกนะครับนะครับ
แต่ว่าก็คงจะต้องดูสถานการณ์จริงด้วยว่า ว่าน้ำที่จะเข้ามาเหนือเขื่อนนั้นจะมีมากน้อยประการใด
อันนี้ก็ คงจะต้องขอกราบเรียนแล้วก็ยืนยันให้กับพี่น้องประชาชนได้มั่นใจนะครับว่า ดังนั้นครับ
จังหวัดเองนั้นได้มีการประชุมแล้วก็แก้ไขปัญหา โดยทันทีนะครับ แทบจะทันเหตุการณ์ตลอดเวลานะครับ
ดังที่เมื่อคืนเราก็เรียกประชุมตอนสองทุ่มนะครับก็มีผลการตัดสินใจที่ดีนะครับ
ณขณะนี้โดยสภาพรวมเนี่ยจากเมื่อวานเหตุเกิดเวลา สิบสอง เอ่อ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ครับเที่ยงกว่า
ประมาณ ความเร็วของน้ำแล้วก็มวลน้ำที่ไหลเข้าพื้นที่ของบ้านกุลิโปตำบลบึงเนียมตรงนี้เนี่ย ครับ
ประมาณไหลเข้านาประมาณสามพัน
ห้าถึงสี่พันไร่นะครับ ตอนนี้ระบาย
แต่ช่วงค่ำคืนมานี้เนี่ยเราคาดว่าอาจจะขยายวงไปถึงหกพัน
ไร่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย
ผมจะได้ขอเฮลิคอปเตอร์ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ครับ
ซึ่งประจำอยู่ที่ กองบังคับการตชดภาคสองที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ขึ้นบินสำรวจเพื่อดูความเสียหายหรือการแผ่ขยายของวงน้ำนะครับ
ว่าจะขยายตัวไปในทางใดนะครับแต่ในภาพรวมตรงนั้นเนี่ย
ตรงที่น้ำไหลออกมาเนี่ยก็จะเป็นบริเวณนาข้าว
ซึ่งเป็นกลุ่มของเขาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่นะครับ นะครับ ค่ะ
ถ้าวงกว้างทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่า เราพยายามจะควบ
คุมไม่ให้มีการเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ พอ เมื่อวานพอเรามา ค่ะ ครับ
ดูสถานการณ์ที่บริเวณจุดที่ ทาง
ผนังกั้นน้ำก็ขาดเนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปดู
ตรงที่จุดที่น้ำมันจะไหลออกนะครับ
เพราะว่าพอน้ำไหลตรงนี้ผมผมต้องเล่าสภาพการ
ให้ฟังก่อนว่าน้ำที่ไหลทะลักเข้าไปตรงนี้
เดิมทีมันก็ไหลตามลำน้ำพอง
ครับนะครับเขาก็วิ่งมาทางรัฐตรงเนี้ยวิ่งไปทางรัฐแล้วเพื่อที่เพื่อที่จะไปลงที่ประตูระบายน้ำ

แล้วก็ลงลำน้ำพองเพื่อวิ่งไปออกแม่น้ำชี
นะฮะจริงคือเขาเจอทางลัดแค่นั้นแค่นั้นเองนะครับ
แต่ทีนี้ลำน้ำพองก็ยังไหวอยู่ใช่ไหมฮะ
เรามีเครื่องเครื่องสูบน้ำของกรมชลประธานเนี่ยนะครับ

แต่ทีนี้เนี่ยประตูระบายน้ำจุดเนี้ย
เขาจะสามารถสูบน้ำออกนะครับ
ครับ แต่ดังที่ผมกลับเรียนนะครับว่าตรงช่องที่น้ำทะลวงมานี้เขาไหลเข้ามาหกล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำสะสมอยู่ประมาณวันละหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร
ล้านลูกบาทเมตรต่อวันเชื่อว่าหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรแต่ยังยังแค่นั้นไม่พอนะครับ เอ่ ครับ
อันนี้เป็นแนวป้องกันที่สามคือตรงที่ที่แนวผนังกั้นน้ำแตกเนี่ย
คือเป็นแนวป้องกันน้ำของเราที่
ซึ่งถ้ารวมน้ำสะสมเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณแปดล้านต่อ
เราคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้นประมาณสามสิบห้าเซนติเมตรต่อวัน นะครับ
เพราะฉะนั้นณขณะนี้เราพยายามที่จะควบคุมไม่ให้น้ำไหลเข้ามาเติม
หกเครื่องนะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างการเดินทางเข้ามาอีกสามสิบเครื่องนะครับ

ว่าเรื่องของการแก้ไขนะครับ
ก็โอ้โหชัดเจนจริงนะฮะ
คงเป็นกำลังใจให้ทั้งหน่วยงานและประชาชนนะ

ครับขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงใจพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ ค่ะ
เป็นห่วงจริงครับเพราะเราก็ติดตามเรื่องของขอนแก่นมาต่อเนื่อง
จากการประบายน้ำของเขื่อนอุบลรัฐที่เพิ่มการประบายน้ำ
จนถึง ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ไปจนถึง ห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
สรุปผู้ว่าขอนแก่นประชุมกันนะฮะก็มีการลดการระบายน้ำ
ลงจากเขื่อนอุบลรัฐ สี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
บ่ายสามวันนี้จะลดลงอีกเป็นสามสิบแปดล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
ส่วนที่ห้วยพระคือแก้ไขเรียบร้อยแล้วผนังกั้นน้ำนะครับ
ตอนนี้เตรียมระบายน้ำที่มันท่วมทะลักมาในพื้นที่ไร่นาประชาชนเนี่ย
ออกกลับสู่ลำน้ำพองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ต่อด้วยลำน้ำชีเหมือนเดิม
นะฮะ แหมตอนนี้สถานการณ์น้ำก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ครับแต่ว่าผู้ว่าตอบชัดเจนนะ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีเองก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
แล้วก็หนึ่งสิ่งที่นายกฝากย้ำเตือนประชาชน
ตื่นตระหนกนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าตอนนี้
ยังควบคุมการระบายน้ำได้อยู่นะคะ